นางฟ้านักปั่นเนี่ยเขาตระเวนปั่นไปตามงานต่างล่าสุดไปเชียงใหม่
หนุ่มเชียงใหม่รู้จักเธอคนนี้ผ่านทางอินเทอร์เน็

ก็ขอถ่ายรูปกันมากมายทีเดียว
เธอคนนี้มีความสามารถมากมายทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังว่าเธอเป็นใคร
ทำไมถึงได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้
นี่นางฟ้าถอดปีกลงมาปั่นเลยนะ
นี่คือนางสาวระวิรัตศรีโสภาหรือว่าน้องสองอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ

หรือหลายคนเรียกว่านางฟ้านักปั่นค่ะ
ก็มีบุคลิกรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม
เธอก็แชะภาพอยู่ท่ามกลางนักปั่นหนุ่มจำนวนมากนะคะ
ที่รวมตัวกันปั่นจักรยาน

ไปตามถนนคันคลองชลประธาน
ขึ้นดอยตำบลบ้านโปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ทำให้หนุ่มแต่ละคนก็มีกำลังใจกระชุ่มกระชวย
ก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันจำนวนมากแบบนี้แหละ น้องสองบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเธอทำร้านอาหาร ครับ
ที่จังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดปราจีนบุรี และสวยๆแบบนี้ก็รับถ่ายแบบบ้างบางครั้ง แต่เธอเป็นคนรักสุขภาพค่ะอยู่บ้านก็ปั่นนะคะ ปั่นตลอดเวลา อืม
ก่อนหน้านี้ก็เคยไปปั่นในงานแข่งขันประเพณี
ปั่นขึ้นดอยอินถนนคนพันอึดปีเก้าที่จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พอปั่นแล้วก็แหมประทับใจทั้งสภาพอากาศทั้งน้ำใจของชาวเชียงใหม่
ก็เลยติดใจขออยู่ยาวเพื่อปั่นจักรยานไปตามสถานที่ต่าง
เธอก็บอกว่าดีใจนะที่มีส่วนทำให้คนนั้นสนใจการปั่นจักรยานมากขึ้น
หลังจากนี้ก็จะเดินทางมาปั่นจักรยานที่เชียงใหม่ทุกๆเดือนเลย ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ ครับ ดีใจนะแบบดีใจมากที่แบบว่าคนหันมาเล่นกีฬากันเยอะคนหันมาปั่นจักรยานออกจักรยานแบบปั่นจักรยานเพราะสองเยอะอะไรเงี้ยคือดีใจมากเพราะว่าสองเป็นคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยอันนี้
กีฬาแรกที่สองออกกำลังกายอะค่ะก็ดีใจขอบคุณมาก